ทุกผู้ชมครับช่วงนี้เปิดเทอมกันแล้วนะ
เด็กก็ต้องตัดผมมาก่อนไปโรงเรียน
ทีนี้คุณแม่ท่านหนึ่งอยู่ที่กำแพงเพชรบอกว่าพาลูกสาวเนี่ยไปตัดผม

ช่างตัดผมเนี่ยไถสเกลียนแบบทรงผมนักเรียนชายเลยอะ ค่ะ
นี่เห็นไหมหลังขาวอย่างนั้นเลยอะ
อย่างนี้ต้องเป็นผมนะใช่ไหมเด็กนักเรียนชายนี่ไปอันนี้ทรงนี้เลย แต่อันนี้น้องเขาเป็นผู้หญิง
เพื่อนเขาก็ไม่กล้าไปโรงเรียนสภาพจิตใจก็ย่ำแย่
แม่บอกว่าถามไปยังร้านตัดผม คนตัดผมให้ลูกเนี่ยบอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอางี้ก็แล้วกันนะ ไม่คิดเงิน
แล้วเดี๋ยวให้หมวกใบหนึ่ง แม่บอกมันใช่เหรอ
แต่สภาพจิตใจของลูกสาวเนี่ยนะฮะผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้นะครับ
บอกลูกสาวไปตัดผมที่ร้านแห่งหนึ่งยายเนี่ยพาไปนะ
แล้วบอกช่างตัดผมบอก ตัดทรงนักเรียนซอย
หรือซอยแบบไหนยังไง แล้วช่างไม่รู้เหรอคะว่าน้องเขาเป็นผู้หญิง
ต้องรู้สิใช่ไหมว่านี่คือเด็กผู้หญิงนี่ฮะแต่ออกมาเนี่ยเป็นทรงนักเรียนชายสั้นเกลียนได้ยังไง
บอกช่างตัดออกมาเป็นทรงนักเรียนผู้ชายแต่ลูกเป็นผู้หญิง
แล้วช่างเนี่ยแสดงการรับผิดชอบด้วยการไม่คิดค่าตัดให้หมวกมาใบหนึ่ง
แต่สภาพจิตใจของเด็กเนี่ยมันย่ำแย่มาก คือมันมันเทียบกันไม่ได้เลย
ถึงขั้นแบบไม่ไปโรงเรียนไม่อยากเจอคน พูดมาเลยบอกอยากจะฆ่าตัวตาย
นี่เด็กปห้าพูดนี่ไหมฮะแล้วน้องไม่ไปโรงเรียนนะครับไม่ยอมไปเลยนะฮะ
ทั้งที่เป็นเด็กเรียนดีไม่มีปัญหาเรื่องการเรียนเลยนี่คุมแบบ คืออย่างนี้เลยอะ อืมค่ะ
ทุกข์ใจมากโทรไปคุยกับช่างตัดผม นี่ตอนน้องผมยาวนะ
คือเด็กปห้าปหกก็โตแล้วนะไม่ใช่ว่ายังไม่ใช่ว่าเล็กนะนี่ฮะก็เริ่มโตแล้วนี่เห็นไหมฮะ
คือโทรไปคุยกับช่างตัดผมเนี่ยก็ตกลงกันไม่ได้ ช่างตัดผมก็ตอนไปโทรก็เหมือนกับเมาอีก
คุยกันไม่รู้เรื่องอีกนี่ฮะ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงแม่บอกถ้าจะไปเดินเรื่องเอาเรื่อง
แม่ก็ต้องหยุดงานอีกมีค่าเดินทางอีก ก็เลยขอคำปรึกษาทางทนายที่เขาเป็นทนายอาสาว่า
กำแพงเพชรร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่นะฮะบอกว่าร้านตัดผมที่เกิดเหตุเนี่ยตามข่าวตรงนี้
ที่แม่เขาร้องเรียนเนี่ยอยู่ในอำเภอขานุวรรลักษบุรีที่กำแพงเพชรนะครับ
ลูกสาวของคนร้องเรียนเป็นนักเรียนหญิงชั้นป ห้า อายุ สิบเอ็ด ปี
แล้วก็มีการโพสต์คลิปการพูดคุยระหว่างแม่กับช่างตัดผม
คือคุยคุยกันยาวเนี่ยสิบนาทีกว่านะฮะ เอาแบบบางช่วงบางตอนให้ฟังกันแล้วกันนะ ค่ะ
ต้องถามกับลูกค้าก่อน ช่างไม่ใช่ซื่อบื้อ ช่างไม่ใช่ซื่อบื้อ
ถามคุณยายแล้วว่าจะส่งนักเรียนใช่ไหม
ถือไปตะเลี่ยนไถเลย เนี่ย โชว์ให้เขาดูว่าไถเลย
ใช่เหรอคะทำไมถึงโทรมาคะ
ยายก็พูดบอกว่าเขาไม่ใช่เด็กผู้ชายเขาเป็นเด็กผู้หญิง
เราทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกและเด็กคนนี้ก็ไม่สนใจ
เล่นแต่มือถือก้มหน้าก้มตาลูกสาวของคุณเป็นลูกสาวฉันฉันก็รู้สึก

ใช่ค่ะงั้นก็เยียวยาให้น้องหน่อยเนาะ
ไม่รู้คุณจะคุณคุณคิดยังไงคุณพูดของคุณมา
ทำขวัญให้น้องเขาหน่อย เพราะว่าหนูก็พยายามแล้วคือลูกลูกไม่เอาเลย
ลูกไม่ยอมคุยกับใครเลย หนูก็ทุกข์ใจ

วิกไหมจะจะหาวิกมาให้เอาไหม เดี๋ยวแม่เนี่ยเดี๋ยวแม่ผมแม่เนี่ยเอาไปทำวิกให้ วิกผมปลอม

ค่ะ คือลูกบอกไม่เอาอะไรเลยคือลูกหนู
อยากอยากฆ่าตัวตายอย่างเดียวเลยค่ะ

ลองก็ไม่รู้คุณก็พูดให้เขารู้รู้ให้เข้าใจสิคะ

วิกไม่เอาฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้ค่ะ
นี่แม่บอกแม่โทรไปคุยกับช่างตัดผม
คุยกันสิบนาทีกว่านะฮะ

ชาวเน็ตชาวโซเชียลก็แสดงความเห็นว่าเออมัน
แม่ อาจจะสื่อสารการผิดพลาดตอนไปบอกทรงหรือยังไง

ก็เห็นก็น่าจะรู้ว่าน้องเขาเป็นเด็กผู้หญิงอะนะคะ

มันไปยังไงซอยมันไปอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมฮะ
เราก็ไปถามครอบครัวของเด็กนักเรียนหญิงคนนี้นะครับ
ทางครอบครัวบอกตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมให้ข้อมูลเพิ่มเติม
เนื่องจากเด็กก็ยังต้องดูแลเรื่องของจิตใจนะครับ
อยากให้ร้านเนี่ยมาเยียวยาแล้วก็รับผิดชอบนะครับ
ส่วนร้านที่เกิดเหตุนะครับ

เขาก็ยังไม่สะดวกให้ข้อมูลเหมือนกัน
บอกแค่ว่าทางแม่เด็กเนี่ย
เขาจะให้ชดใช้เยียวยาเป็นเงินห้าพันบาท ค่ะ

มองว่ามันแหม่มันเยอะไปอะไรอย่างนี้

ทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดกำแพงเพชรทราบเรื่องแล้วนะครับ
กำลังจะประสานแม่เด็กเพื่อมาช่วยเรื่องของจิตใจของเด็ก

เดี๋ยวโรงเรียนเนี่ยจะอำนวยความสะดวกให้เป็นกรณีพิเศษ นะ
ด้วยการจะให้ครูส่งแบบฝึกหัดแล้วก็การบ้านมาให้เด็กทำที่บ้าน ถูกต้องจนกว่าสภาพ อืมเพราะน้องไม่กล้าไปโรงเรียน
หรือว่าผมยาวขึ้นจนมีความมั่นใจ แล้วก็พร้อมไปโรงเรียน นะฮะส่วนเรื่องการชดเชยเยียวยา
จะเอาค่าเสียหายอะไรกับร้านตัดผมอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวคงต้องให้ทนายอาสาที่คุณแม่